วันสงกรานวันนี้เป็นวันครอบครัว
ครอบครัวหลายครอบครัวก็อยากจะรดน้ำขอพรกัน
แต่อย่างที่บอกไปปีนี้รูปแบบการรดน้ำขอพร
มันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับมาดูครอบครัวนี้
ลูกหลานอยากรดน้ำขอพรอาม่า
ใช้วิธีอย่างไรในการที่ทำให้เราห่างไกลกันสักนิดหนึ่ง

นะฮะ ขอให้เจริญเจริญ นี่ฮะแหมต้องเว้นระยะห่างนะครับ
แล้วก็อาม่าก็ใส่เฟสชิลเลยนะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับ
ก็ครอบครัวนี้เขาก็โพสต์คลิปดังกล่าวออกมา
แล้วก็มีข้อความที่ระบุว่าก็ตั้งใจรดน้ำขอพรอาม่า
ไม่ได้อยากดังแต่อย่างใดแต่เราตั้งใจทำกันจริงครับ
เพราะครอบครัวทำกันทุกปีและอยากเก็บภาพไว้ดู
สงกรานปีนี้มันไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา
คือไม่เหมือนอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้วิธีการแบบนี้
แต่ที่เหมือนกับทุกปีก็คือเป็นความรักความอบอุ่นเหมือนเดิม
ทำให้ลูกหลานบางส่วนที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนา
ก็ต้องวีดีโอคอลกลับมาขอพรและอวยพรอาม่า
ส่วนอาม่าจะรู้สึกอย่างไรกับรูปแบบการรดน้ำขอพรแบบใหม่นี้
ฟังเสียงอาม่ารวมถึงอาม่าเนี่ยก็อวยพรผ่านนี่ด้วย
เจริญเจริญมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย นะฮะ
เพียงฮะ เราก็ถือว่ารับพรไปด้วยนะฮะ
ก็แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกันในรูปแบบและวิธีการนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ
ในการที่เราเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าไปด้วยกันนะครับ